คุณผู้ชมครับวันนี้ยังคงมีการจัดงานมหากรรมยานยนต์ครั้งที่
การปรับขึ้นภาษีสัมภาษามิรถยนต์ใหม่นั้น
ทำให้ผู้ประกอบการชิ้นส่วนรถยนต์ก็มีการมองว่า
เป็นปัจจัยเป็นผลดีระยะยาวนะครับ
ในเรื่องของการส่งออกรถยนต์ของประเทศไทย

เห็นได้จากยอดของการจองรถก็ค่อนข้างเติบโต
ติดตามได้จากคุณเคมิกาพรมพันธ์ใจครับ
ประชาชนจำนวนมากนะคะได้ใช้วันหยุดในวันหยุดวันรัฐธรรมนูลนี่แหละค่ะ
เดินทางมายังเมืองทองธานีแห่งนี้นะคะ
เพื่อที่จะชมรถยนต์ในรุ่นของที่ตัวเองชอบค่ะ

ซึ่งยอดคนนะคะก็ถือว่าเพิ่มขึ้นถึงร้อยละสิบห้า
แต่ว่าในยอดจองนั้นค่ะถึงได้กับว่ามีการปรับเป้ากันเลยทีเดียวค่ะ
ตัวเลขผู้เข้าชมงานนะคะเติบโตถึงร้อยละสิบห้าหรือประมาณแปดแสนคนค่ะ
เมื่อเปรียบเทียบกับการจัดงานในปีที่ผ่านมา
สะท้อนให้เห็นว่าการกระตุ้นกำลังซื้อประชาชนจากการเปิดตัวรุ่นใหม่ๆนะคะ
รวมไปถึงโปรโมชั่นแคมเปญต่างๆ และก็ภาษีสรรพสามิตที่กำลังจะปรับใหม่ในปีหน้า
ประชาชนได้ให้ความสำคัญและตื่นตัวกันอย่างมากค่ะ
แต่ก็ยังต้องรอการตัดสินใจเพิ่มเติม
แม้ว่าจะมีผู้บริโภคส่วนใหญ่จะเร่งซื้อรถยนต์ก่อนที่จะมีการปรับขึ้นราคาก็ตาม
โดยส่วนตัวผมคิดว่าผมมารอดูเทคโนโลยีใหม่มากกว่านะครับ

แต่ผมอยากจะมองหาพวกรถที่ใช้พลังงานไฟฟ้ามากกว่า
ซึ่งก็ยังไม่ได้เห็นนะครับเพราะยังเดินไม่ได้ทั่วนะครับ
ค่ะเรา เอ่อ
ถ้าในความคิดผมก็น่าจะเป็นในความต้องการ
ที่เราต้องการที่จะใช้รถภายในปีหน้า
ที่อาจจะเป็นมกราหรือกุมภานะครับ
ก็ทำให้ผมได้ตัดสินใจซื้อภายในปีนี้
ค่ะอย่างเรื่องโปรโมชั่นหรือว่าภาษีต่างๆ
แต่ตัวเลขของผู้เข้าชมงานก็เติบโตสวนทางกับยอดจองนะคะ
นายขวัญชัยประพัฒนพงศ์ผู้จัดงานก็ได้ปรับเป้ายอดจองรถยนต์ภายในงานค่ะ
ให้เหลือประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน ถึง สี่หมื่นแปดพัน คัน
จากเดิมที่ตั้งเป้ายอดจองไว้ประมาณ ห้าหมื่น คัน
แต่ก็ยังเร็วเกินไปนะคะที่จะประเมินยอดจองทั้งหมดในตอนนี้
จนกว่าจะถึงวันที่ สิบสาม ธันวาคมค่ะ
ซึ่งจะเป็นช่วงที่ยอดจองสูงขึ้นประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่าของวันธรรมดา
เนื่องจากว่ามีวันหยุดวันทำงานนะคะ
แล้วก็คาดว่าจะมีผู้เข้าชมงานมากที่สุดในช่วงวันราชการค่ะ
โดยประเมินว่าตลอดทั้งงานยอดผู้เข้าชมจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนคน
หรือเพิ่มขึ้นร้อยละสิบจากปี สองพันห้า
ขณะที่อุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องอย่างอะไหล่และอุปกรณ์ตกแต่งในงาน
ซึ่งจัดขึ้นพร้อมกับงานมหากรรมยานยนต์นะคะ
คาดว่าจะมีเงินสะพัดในงานกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทค่ะ
การปรับภาษีสรรพสามิตรใหม่นะคะ
ทำให้ผู้ประกอบการที่เกี่ยวเนื่องกับชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์ค่ะ
ได้มองว่าการส่งออกของเราในปีหน้านะคะ
ในส่วนของรถยนต์แล้วก็อะไหล่รถยนต์นั้น

ค่ะ เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทราะทีวี

วันนี้เป็นวันหยุดก็คาดว่า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ วันสุดท้าย
จะมีประชาชนไปร่วมชมงานไปจองรถไปเข้าชมงานเยอะ
กว่าที่คาดการณ์เอาไว้เพราะว่ายังคงเป็นวันหยุดยาวแล้วก็
ราคารถจองในวันนี้ปีนี้ราคายังคงคงเดิม
ถ้าปีหน้าก็จะปรับขึ้นตามภาษีที่มีการเปลี่ยนแปลงไป
ตามการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองนะครับ
ใครที่พอมีกำลังก็ไปดูไปเปลี่ยนรถกันได้นะครับ